คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันหน่อย

ที่จะพาเราไปเที่ยวแล้วก็ไปเรียนรู้ด้วยว่า
สถานที่ตรงนั้นมีต้นกำเนิดมาจากอะไร
อย่างที่นี่สวนพึ่ง

แต่ตัวผมเองแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะ
ที่มาที่ไปของชื่อสวนพึ่งมันมายังไง

แบบนั้นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เอิ้นหรือเปล่า
ติดตามกันเลยในช่วงสบัดทั่วไทย
ดีมากเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมจูด้ง

พามาดูประวัติของสวนพึ่งครับ
รวมถึงพาไปดูที่มาที่ไป

ไปพบกับไกด์นำทางกันเลยครับ

ผู้ใหญ่บีนะครับแห่งหมู่บ้านท่ามะขามนั่นเองใช่ไหม
ท่านผู้ใหญ่ครับวันนี้โปรแกรมที่เราจะไปเที่ยวมีที่ไหนบ้างครับ
ก็วันนี้นะฮะเราจะไปดูต้นน้ำลำภาชีนะฮะ
แล้วก็ไปดูต้นผึ้ง เป็นที่มาของชื่ออำเภอสวนผึ้ง อืม
อ๋ อ แล้วก็ อีกหนึ่งไฮไลท์คือหมู่บ้านกะเหรี่ยง
ส่วนที่แรกครับผู้ใหญ่ครับเราจะไปยังไงฮะ
เดี๋ยวผมจะมี เอ ที วี นะ พาล่องน้ำลำภาชีให้ครับ โห
ถ้าพร้อมแล้วบึ้นบึ้นไปเลยครับ ไปเลยครับท่านผู้ใหญ่ มาแล้ว
แม่เมื่อกี้บอกเลยว่ามั่นมากๆจริงๆนะครับ
ได้ไปสำรวจลำน้ำภาชีแล้วก็บริเวณหน้าฝายแต่ถามนิดนึงครับผู้ใหญ่

สำคัญของบริเวณฝายตรงนี้ฮะเขามีความสำคัญอย่างไรกับหมู่ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้บ้างฮะ
เป็นฝายที่กักเก็บน้ำนะฮะให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์ยามหน้าแล้งนะฮะ
และที่สำคัญนะฮะเวลาช่วงหน้าน้ำเนี่ยน้ำมาเนี่ย
เราสามารถระบายน้ำชะลอความแรงของน้ำได้ฮะ
แต่ว่าเส้นทางต่อไปท่านผู้ใหญ่ครับเราจะไปไหนฮะ

ผม
ตะไคร่น้ำนี่มันเป็นแหล่งอาหารปลาเนี่ย
ต้นกำเนิดของลำน้ำภาชีฮะจริงๆแล้วเขาไหลมาจากตรงไหนครับผู้ใหญ่ฮะ
ต้นน้ำของลำภาชีนะฮะคือต้นน้ำจริงๆอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ครับ
แม่น้ำลำภาชีเนี่ยเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อีกสายหนึ่ง ครับ

นี่แหละครับเราก็ได้รู้ที่มาของลำน้ำลำพาชีแล้ว
แต่ว่าที่ต่อไปที่เราจะไปดูนั่นคือที่ไหนครับ

ทางนี้ฮะเดี๋ยวเราจะไปด้วยรถกระบะ โฟร์ wheel ฮะ อ่า

ครับผม Fish อ้าวถึงแล้ว

และตอนนี้เราก็อยู่ที่ต้นผึ้งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่คือที่มาของอำเภอสวนผึ้งเลยฮะ
ผึ้งจะมาก่อทำรัง เพราะว่าผิวของต้นผึ้งหรือต้นยวงผึ้งเนี่ย ครับ
จะมีกลิ่นที่ดึงดูดผึ้งฮะให้มาเกาะทำรัง

ผู้ใหญ่ครับส่วนอีกที่หนึ่งที่ผู้ใหญ่จะพาไปคือที่ไหนฮะ
คือหมู่บ้านกะเหลี่ยงหมู่บ้านของผู้ใหญ่เองเลยฮะ

บ้าน เสา

สวัสดีภาษากะเหรี่ยงว่าอะไร วัวเลอยี่ อ่า พูดว่าอะไร โวเลอยี่
เห็นลำน้ำพาชีสวยสดงดงามแบบนี้กิจกรรมที่เราจะไปทำมีอะไรบ้างฮะ
อันดับแรกเรามานั่งเรือหางยาวนะฮะชมสองสองฝั่งธรรมชาติ

จากนั้น เรา จะไป ไหว้ต้นไม้ใหญ่ ทำอะไรต่อ ฮะ

และที่สำคัญต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับ
อยู่ตรงวังจระเข้พอดี
ผู้ใหญ่ครับเป้าหมายแรกจุดแรกที่เราจะไปคือที่ไหนฮะ

ก็สองฝั่งคลองเนี่ยฮะลำภาชีเนี่ยอ่า

แล้วก็จะมีพวกแคมป์อ่าร้านกาแฟอย่างเนี้ยที่เห็นเนี่ยฮะ

อ๋อเนี่ยฮะจุดยิงธนู อ๋อยิงธนูกลางน้ำเลย ใช่ฮะใช่โอ้ จุดแล้วใช่ครับ
มาถึงแล้วครับ unseen สุด
จุดยิงธนูต้องบอกเลยว่าไม่ได้ยิงบนบกนะครับ
แต่ยิงกลาง น้ำแบบ นี้ หุย กลาง น้ำ อ่าใช่ฮะกลางน้ำเลย
แข่งยิงธนูกันหน่อยดีกว่ากับผู้ใหญ่
ถ้าใครแพ้เดี๋ยวทำอะไรดีอะผู้ใหญ่

คนละสองลูกใครได้แต้มเยอะสุดชนะ
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ลองก่อนเลยครับ

มาครับยิงท่าธรรมดามันโลกมันไม่จำครับ
โอ้โหเป็นสิบห้า อ่า
สรุปแต้มคะแนนผู้ใหญ่ชนะไปสกอร์ สิบห้า คะแนนต่อศูนย์ครับเว้ย ดำนะ
ดำน้ำแต่จะโหดกันไปไม่ต้องแล้วครับ

ส่วนสถานที่ต่อไปครับผู้ใหญ่เราจะไปไหนกันดีครับ
ไปสักการะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวกะเหรี่ยงฮะที่ชาวกะเหรี่ยงนับถือ

นี่ครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่หรือว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ
ท่านผู้ใหญ่ครับจริงๆแล้วต้นไม้แบบนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรฮะ ช่างกรีจู
ช่างจี้จุ ใช่ฮะประมาณสามร้อยปี
อายุประมาณ สามร้อยปี สามร้อยปี
ฮะ เห็นว่ามี เหมือนกับอะไรพันอยู่รอบๆต้นไม้ด้วย ครับ อ่านักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาเที่ยวตรงนี้มามากราบต้นมาไหว้ต้นไม้เนี่ยนะฮะ
กลับไปก็ฝันถูกรางวัล
ทีนี้ก็มา มาแก้บน
แต่เห็นบอกว่าตรงนี้เป็นวังจราเข้ด้วย
ใช่ นี่เลยฮะ ตรงนี้เลยฮะอ่ามันจะ มีถ้ำวังจระเข้ ตรงไหนฮะที่มันเป็นโพรง อ๋อ
เมื่อก่อนมีจระเข้นะฮะจระเข้เยอะ
แล้วช่วงร้อนๆสายๆเนี่ยจะขึ้นมาตากแดดผึ่งตัวเอง อืม

แต่ว่าถ้าใครอยากสนุกอยากมันแบบนี้ผู้ใหญ่ครับ

ต้องมาที่หมู่บ้านท่ามะขามเลยนะฮะ

ต้องที่ Slot Coffee Slow Bar ศูนย์
ก้าศูนย์หนึ่งสามเก้าเก้าเก้าศูนย์ห้า ครับสวัสดีคั รับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะครบ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับเย้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ
สามารถรับชมกันแบบสำรวจได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ